เจ้าหน้าที่กู้ภัยและอาสาสมัครนะคะกำลังนำรถยกค่ะที่จะมายกนะคะซากรถทัวร์ ที่ตกเหว ไปที่บริเวณเขาพึงนะคะจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
โดยขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาแล้วทั้งหมด สิบแปด คนค่ะ
เป็นชายทั้งหมด หก คนและหญิงทั้งหมด สิบสอง คน
แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บขึ้นมาแล้วนะคะจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ

ก็จะสามารถเคลื่อน ตัวได้ ตาม ปกติค่ะเหลือ เหลือ ฟันนะครับ
และขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งมือนะคะแล้วก็
นะคะในการ ด้านล่างนะคะเนื่องจากกลัวว่าจะ
ก่อนนะคะก็จะทำให้การทำงานนั้นยากลำบากมาก

เอาสลิง ดึงครับสลิง ปล่อยเรื่อย่างไรก็ตามนะคะก็สามารถตร
สอบรายชื่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

นะข้างล่างรออยู่ ข้างล่างถ้าเริ่มเริ่มสลิง แล้วเริ่มมัดได้เมื่อไหร่บอกด้วย นะครับ แล้วก็ ไปที่ และโรงพยาบาลหัก ก็สามารถ
สวัสดีครับ

นะคะ โดยเบื้องต้นนะคะได้พบผู้เสียชีวิตค่ะจำน
สิบแปด คน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีก ยี่สิบ ค

สเก้าเก้านะคะทะเบียน

ที่ได้เกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกเหวเขาพลึงที่มีความลึกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้ทั้งหมดแล้วค่ะ
จำนวน สิบแปด คน เป็นชายทั้งหมด หก คน
ซึ่งขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังนำสลิงค่ะ
ที่อยู่บนรถเคนนะคะ มายกซากรถทัวร์ค่ะ
เพื่อจะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วก็จะมืดนะคะ
โดยได้นำไฟนะคะมาส่องทางค่ะ เพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ด้านล่างทั้งหมดค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะคนขับรถทัวร์คันนี้ค่ะ
มีชื่อว่านายอุดมสมมาตรค่ะซึ่งได้กระโดดลงจากรถนะคะ
ก่อนที่จะตก ก่อนที่รถนะคะจะเสียหลักและตกเหวค่ะ
โดยนายอุดมเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ซึ่งทางคนขับนะคะได้เล่าว่าเส้นทางดังกล่าวค่ะ
เป็นทางโค้งแล้วก็ประกอบกับตนเองเนี่ยไม่ชินทางค่ะ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะคะ จึงทำให้รถเนี่ยเสียหลัก
ตกเขาลงไปลึกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรดังกล่าวค่ะ
สำหรับรถทัวร์คันที่เกิดอุบัติเหตุนี้นะคะ เป็นรถทัวร์เช่าของบขสค่ะ
ที่นำสมาชิกชมรมผู้เกษียณอายุนะคะ บริษัทกสทโทรคมนาคมนะคะ
มาท่องเที่ยวที่จังหวัดแพร่และก็จังหวัดน่านค่ะ
โดยได้เดินทางนะคะ มาจากจังหวัดแพร่ค่ะมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
เพื่อเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ และที่ดิฉันกำลังลงไปอยู่นี้นะคะ
ก็เป็นเหวนะคะที่ลึกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ ก็ได้นำสลิงค่ะ ลงไปนะคะ
เพื่อที่จะเกี่ยวซากรถนะคะขึ้นมาค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ
ก็จะเห็นได้ถึงความยากลำบากของการทำงาน ของเจ้าหน้าที่นะคะ
เนื่องจากว่าเหวเนี่ยเป็นเหวที่สูงชันค่ะ ประกอบกับ ตอนนี้นะคะ
สภาพอากาศก็ได้เริ่มเย็นลงค่ะแล้วก็ มีความมืดนะคะ
ก็คือได้ พระอาทิตย์เนี่ยได้เริ่มกำลังตกดินแล้วนะคะ
ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานได้ยากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีดวงไฟนะคะ
ที่ส่องมาจากทางฝั่งถนนค่ะแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่นะคะ
เนื่องจากรถ รถรถที่ ส่องไฟนั้นนะคะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่คนที่ กำลังจะ นำรถขึ้นมา

ทางค่อนข้างชันมากเลยค่ะ
ท้ายอยู่ฝั่งนี้ท้ายอยู่ฝั่งนี้ครับท้ายรถตรงไปอีกร่องนึง หาฝั่งนู้นนะอย่างนี้ เดี๋ยวต้องดู ต้องต้องรู้ว่า ตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังมีการปรึกษากันนะคะ

นะคะเพื่อที่จะจัดการกับซากรถคันดังกล่าวนะคะ
เพื่อเป็นการเคลียร์พื้นที่ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ค่ะกำลังนำไฟนะคะ
มาต่อค่ะเพื่อที่จะ ดูซากนะคะว่า มีความเสียหายมากน้อย

และเนื่องจากว่าไฟนะคะที่อยู่บนรถค่ะ
จากถนนนะคะไม่สามารถเข้ามาถึงพื้นที่เกิดเหตุได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะจึงได้มีการต่อสายไฟนะคะ
ฉุกเฉินเพื่อที่มายังจุดเกิดเหตุที่ใกล้ที่สุดค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเจ้าหน้าที่ค่ะ
กำลังจะต่อไฟนะคะจากรถไฟที่อยู่ด้านบนค่ะ
เพื่อที่จะมายังจุดเกิดเหตุด้านล่างที่ใกล้ที่สุดนะคะ
เพื่อที่จะส่องไปยังซากรถทัวร์นะคะแล้วก็นำสายสลิงค่ะ
ไปเกี่ยวรถทัวร์เพื่อนำซากขึ้นมาค่ะ เพื่อพลิกซากนะคะ
ในการหาผู้ อาจที่อาจจะหลงเหลืออยู่ในนั้น
เมื่อกี้ศพสุดท้ายขึ้นมายังครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ดวงไม่ไหว

ได้ทำการต่อไฟค่ะ เพื่อ ลงไปส่องนะคะยังซาก
รถทัวร์ที่ตกลงไปในเหวด้านล่างค่ะ
ลึกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ โดยภารกิจในครั้งนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะจะทำการพลิกซากรถทัวร์นะคะ
เพื่อค้นหา สิ่งที่อาจจะติดอยู่ภายในนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานสำเนาต่างๆนะคะ ของผู้ที่เสียชีวิตหรือผู้ที่สูญหายค่ะ
วันนี้มาเป็นไงเงียบยิบเลย โอเค
ทบเขาทำขายไหมพี่ ไม่ขาย โอ้โหไม่ใจเลย มีแบตมีแบตมีแบต แจกพออีกวะ แบต power bank เลยอะ แจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียว ทบไม่ทำขายทำแจกอย่างเดียว กู้ภัยไปขอได้เด้อ ถ้าแจกก็
นะคะเพื่อที่จะทำการพลิกซากรถทัวร์ค่ะในการหานะคะว่ามีผู้ที่หลงเหลือติดอยู่ในนั้นหรือไม่แล้วก็เป็นการเคลียร์พื้น